แต่ว่าที่ว่าผมเล่าเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้ขึ้นไปบนต้นตาลนะครับ ครับ
ผมอยากให้บอกว่าเราซื้อกินดีกว่า ดีกว่า ช่วยเกษตรกรดีกว่า
นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชม ผมจะพาไปที่แกดำจังหวัดมหาสารคาม ค่ะ
ชาวบ้านเขาปลูก ผักปลอดสารพิษนะฮะแล้วก็สร้างรายได้
แล้วก็สร้างสามัคคีความสามัคคีในชุมชนด้วยนะ
นี่แหละครับเนี่ยฮะภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นผักนานาชนิดครับ
คะน้ากวางตุ้งผักชีผักพริกผักหอมมะเขือถั่วฝักยาวนะครับ
มาแล้วครับนึกว่ารถนึกว่ารถเร่ขาย
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวไม่ใช่นะครับนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่า
อยู่ในหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับ สร้างความสามัคคี ซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติเลยนะเออดีนะ ใช่แล้วครับนี่ครับ
เป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนบ้านหัวขัวนะครับ
หัวขัวภาษาอีสานบ้านผมนะครับเรียกหัวขัวแต่ภาษาไทยนะครับคือหัวสะพาน อ่า
อยู่ริมหนองแก่ดำตำบลแก่ดำอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม
ที่ขออนุญาตใช้พื้นที่ของกรมชนประธาน ยี่สิบ ไร่ครับ
เพื่อให้ชาวบ้านได้รวมตัวกันปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ เพื่อสร้างรายได้และสร้างความสามัคคี
นายอาทิตย์ภูมิแก่ดำผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านหัวขัวก็บอกว่า
เปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านได้รวมตัวกันปลูกผักปลอดสารพิษที่นี่
เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มสร้างความสามัคคีในชุมชนที่มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า ครัวเรือนครับ
และใช้ประโยชน์จากหนองแก่ดำอย่างเต็มที่ มารวมกันปลูกผักปลอดสารพิษสร้างรายได้
คือการทำเกษตรที่ดีได้มาตรฐานปลอดภัยปลอดศัตรูพืชและมีคุณภาพดี
มันปลูกหลายอย่างครับผักที่นี่นะครับไม่ใช่ปลูกเฉพาะอย่างเดียว เป็นผักผสมผสานกันนะครับ
แล้วก็เป็นผักตามฤดูกาล ผู้บริโภคก็บางครั้งส่วนมากเดี๋ยวนี้ เป็นที่รู้จักทั่วไปนะครับ
ชาวบ้านใกล้ๆเรือนเคียงแถวนี้หรือหรือนายแก่ดำเขาก็มาซื้อที่แปลงเลย เพราะว่าเขาได้เลือกนะครับ
คุณอยากกินต้นที่สดๆต้นที่สวยๆคุณก็เลือกเลยนะครับแล้วก็คิดราคาคิดตังกันเลย
ผู้ใหญ่อาทิตย์ยังบอกด้วยว่าเกษตรกรปลูกผักจะมีรายได้วันละประมาณ สามร้อย บาทครับ ครับ
จากขายปลีกหน้าสวนแล้วยังนำออกไปขายในตลาดนัดชุมชนทั้งในตัวอำเภอกาดำและในตัวจังหวัดมหาสารคาม
รวมทั้งยังส่งขายให้โรงพยาบาลแกดำเพื่อทำอาหารให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลอีกด้วย อ๋อดี
ที่นี่สามารถปลูกผักหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี แม้จะเป็นช่วงหน้าแล้งก็ปลูกได้ เพราะว่าอยู่ใกล้หนองแกดำ ค่ะ
แต่ก็ส่งเสริมให้เกษตรกรหาแนวทางในการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า
ด้วยการส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักบริการจัดหาน้ำงดทำนาปลัง ปลูกผักใช้น้ำน้อย เพื่อไม่ให้ใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีครับ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นพื้นที่เรียนรู้เลยเนาะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนเนาะ
ย้ำที่อีกหน่อยเผื่อใครที่อยากจะไปดูแปลงนี้ ไปดูงาน
ไปดูงานว่าเขาทำกันยังไงถึงมีผักเขียวแบบนี้แล้วก็ใช้น้ำน้อย ครับ
ก็ย้ำนะฮะอยู่ที่ริมหนองแก่ดำตำบลแก่ดำอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม
พื้นที่ของกรมชมประธาน ยี่สิบ ไร่เขาโอ้น่าสนใจ